นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับดีเจนุ้ยและพีทพล
สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ สวัสดีครับ

ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการดวงสมพงษ์
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนรดาสาทองแก้วนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
โสดมาประมาณปีครึ่งแล้วค่ะ กับคนล่าสุดก็โดนนอกใจค่ะ

พอเราให้เขาเนี่ยมันเหมือนเหมือนเราไม่มี limit ในตัวเอง
เพราะตอนนั้นคนรอบข้างก็เตือนด้วยค่ะว่า
เออเนี่ยพอได้แล้วนะหยุดได้แล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยความที่เรารักอะค่ะ
พอเรารักเขาเราก็ให้
สเปคผู้ชายที่ชอบชอบผู้ชายเล่นดนตรีเก่ง
ถ้าเกิดแบบดีดกีต้าได้เล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้เนี่ยโอเคเลย

ของสะสมที่ชอบสะสมก็จะเป็นอะกีตาร์แล้วก็มีกลองมีไมค์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสะสมไปเรื่อยที่เกี่ยวกับ
ดนตรี เป็นคนชอบสะสมเครื่องดนตรี แต่ก็อยากเจอคนดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นนางแบบอิสระอยู่ค
แล้วก็ช่วยธุรกิจที่บ้านนะคะ

แล้วเราก็จะเอายามไปลงตามพื้นที่ต่าง

ก็ต้องเช็คว่าผู้ชายคนนี้ติดสุราหรือเปล่า

โอเคค่ะ
ทำไมคุณยังโสดคุณก็สวยน่ะ
ล่าสุดก็คือแบบว่าเปย์มาแล้วก็โดนเทนอกใจ
เขาต้องพูดยังไงทำให้เราถึงต้องแบบเปย์เขา

ก็บอกว่าเธอเราช่วงนี้เราเหนื่อยมาก

ใช่ประมาณนั้น อ้าวโอ้นี่ใช้ใช้ ใช้ได้ ก็คือ ทำงานแล้ว ใช่ค่ะ

หนูสูงค่ะ หนูชอบคนสูง

ถ้าเป็นต่ออาทิตย์อะค่ะ เราให้เป็น หมื่นหนึ่ง

โอ้โห นี่สายเปย์ตัวจริงเลย เนี่ย เรียกได้ว่าไม่มีการยั้งเลย เพราะฉะนั้นสเปคที่เรากำลังตามหาอยู่ในวันนี้คือตัว จริง เลยนี่
หนึ่งสูงสองตีตีหน่อย หน้าหวานหวาน โอเค ตีๆหน่อย หวาน

และข้อต่อไปก็คือผู้ชายที่มาต้องร้อนเงินด้วยเนี่ย เราจะชอบมาก
สุดยอดเลยเหรอ?

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
ผมเตรียมหนุ่มโสดมาสี่คนไม่รู้จะตรงสเปคคุณหรือเปล่า
จะเป็นอย่างไรไปพบกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนได้เลย
โอ้โห
เอาละ

มิมี่สี่คนเนี่ยเข้าตาเขาไหม

นี่พูดเลยนะคะว่านั่งอยู่ข้างๆมีมี่
เห็นมีมี่ดีดาเราก็มีกำลังใจ
มารู้จักกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนก่อนเลยนะครับ
เริ่มจากคนแรกที่ออกมาเลยครับคุณอาร์ตครับครับ
ชื่ออาร์ตนะครับศิริราชสอนสุดอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
ขายของออนไลน์ ถึงผมจะไม่ได้ใส่สูทและผูกไท
แต่ผมก็ใส่ใจและผูกพันนะครับ

ผมเป็นคนที่อยากทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องไร้สาระก็ตาม

ชอบแข่งนู่นแข่งนี่แล้วผมก็ชนะทุกอย่าง
ทั้งรูบิกทั้งคณิตศาสตร์ทั้งพิมพ์ดีด

อืมถ้ามีแฟนอะ

ตอนนี้คุณอาร์ตโสดมานานแค่ไหนแล้วครับ

ทำไมมันตันเหรอ?
รักมาถึงทางตัน ทางตัน

อันนี้คำถามที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้
คุณเคยคุยกับผู้หญิงพร้อมกันมากสุดกี่คนครับ

ประมาณเจ็ด แปด เก้า สิบประมาณนะฮะ

ตอนนั้นคุณสัมมนาหรืออะไรฮะผู้หญิง

ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ

รับซ่อมโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยครับ

ซ่อมรถ ล้างแอร์ เดินสายไฟ พวกนี้ผมถนัดเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งผมเป็นคนหลับง่ายมากครับ
นับหนึ่งถึงยี่สิบอะผมก็หลับได้เลยครับแต่ว่าตื่นยากนะ
วิธีที่จะปลุกผมมีอยู่วิธีเดียว
แค่คุณปิดแอร์ผมก็ตื่นแล้วครับ
ประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาล่าสุดเป็นยังไงครับ?
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ

หลายอย่างครับเรื่องผมไม่ค่อยมีเวลาให้ด้วย
อาจจะมี ทำไมเวลาเรามีน้อยหรือไง

ทำงานซะเยอะ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลา เลยไม่ได้ สนใจ เขา ใช่
คุณมีดีอะไรกว่าผู้ชายอีกสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ผมก็หุ่นดีครับเพราะผมดูแลสุขภาพ

ไง อะขอบคุณมากนะครับ คุณมิ้น ขอบคุณมากครับ
นะฮะนี่คือหนุ่มโสดคนที่สองคนที่สามของเรานะครับคุณทีเชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมทีครับธีรยุทธสายแสงครับ
ตอนนี้อายุ สามสิบสอง ปีครับ คงที่ครับ ผมเป็นนักดนตรีอิสระ

กลองเบสขลุ่ยไวโอลีน

เป็นสิ่งที่ผมเก่งที่สุดครับ
เล่นกีต้าจนจีบสาวติดครับ

ผมชอบสะสมของเล่นมือสองครับผม
พวกกาชาปอง แล้วก็รถคุโรคิว
แล้วก็เป็นเกมพกพา

แล้วก็กิมพาสมัยก่อนเนี่ยครับ

ถ้าผมเจอคนที่ใช่ ก็พร้อมแต่งเลยครับ

คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณมิมี่ไหมฮะ

คุณทีคุณกำลังบอกว่าทั้งหมดที่คุณกำลังจะพูดมาเนี่ยคุณคิดเอง

ใช่ไหม พร้อม หนึ่งสองสาม
ความรักนะครับต้องใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
ส่วนใบมะกรูดครับเป็นเครื่องต้มยำครับ
ยเห็นใน Google
เอาล่ะนี่คือคุณทีนะฮะหนุ่มโสดคนที่สามของเรา

ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีประกอบอาชีพเป็นนายแบบอิสระครับผม

ผมเป็นคนค่อนข้างติดนะครับ ชิลๆอะครับ
ถ้ามีอารมณ์อยากทำก็จะทำถ้าไม่อยากทำก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
สมมติว่าวันนี้มีงานเลี้ยงนัดกับเพื่อนไว้
แต่ว่าถ้าไม่มีอารมณ์ไปก็จะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบแสงแดดมากๆครับ
ก็จะนอนเช้าแล้วก็ตื่นตอนบ่ายครับ
แต่กับเรื่องแฟนผมเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์นะครับ
ถ้าวันสำคัญผมไม่ลืมแน่นอนครับ

ก็รับงานตามที่เขาเอ่อ offer มาให้ก่อนนะครับ
เพิ่งเรียนจบมิมี่มาอีกแล้วเพิ่งเรียนจบ
ขาดเงินไหมขาดเงินไหม มีไหม ค่าเทอมอาจจะไม่ต้องใช้แล้ว

ใช้เงินลงทุน
ยนมาเนี่ยเหนื่อยอยากพัก

ก็ดีครับ ก็ดี ดี เข้าทางเข้าทางเข้าทาง

เหลือเหลือ
ก่อนนี่มาหาผัวหรือสมัครงานวะเนี่ย

เพิ่งเลิกคุยกับคนคุยไปแล้วครับ

ผมเริ่มคุยกับเขาได้เดือนหนึ่งก็เริ่มอยู่ด้วยกัน
แล้วมารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนอยู่แล้วครับผม
มีแฟนอยู่แล้วเสียใจไง
หลังจากที่เห็นหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนแล้วครับเพื่อนๆทั้งสอง

แต่ว่าพี่ตัวตัวพี่พี่รู้สึกว่าคนที่น่าสนใจสำหรับพีทนะ คือคุณที

ทั้งสี่คนต้องพิสูจน์อะไร
ให้หนูได้เห็นมากกว่านี้อีกนิดนึงอ่า

ใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำอะไรแค่นี้

ก่อนที่เราจะไปดูลายมือของหนุ่มโสดทั้งสี่เนี่ย
ต้องให้อาจารย์ติ๊กบอกนิดนึงครับว่า

ราศีไหนนะฮะที่กำลังปังๆบ้างในช่วงนี้
ต้องบอกเลยนะช่วงนี้มีสามราศีนะ

ผลบุญที่สะสมมาจะให้เรื่องโชค
โชคด้วยเงินก้อนใหญ่ยังไม่คาดคิดเลย
และช่วงนี้จะเป็นโชคใหญ่จากเงินเงิน
ก็เรียกว่าเงินจะมาในช่วงนี้มากเลย

อันดับสองลัคนาราศีพิจิกครับแมงป่อง

มีโชคมีชัยจะหมดหนี้สินโดยฉับพลัน

เพื่อพี่น้องจะเอาโชคใหญ่มาให้นะครับ
ไม่ใช่เล็กๆเรื่องใหญ่เลย

ปังๆมากๆเลย ปังๆเลย
คราวนี้เรามาดูหนุ่มโสดของเราดีกว่าครับ
มิมี่จ๋าอยากจะดูลายมือของคนไหนก่อน

คุณที อ่า ก่อนเลยครับผม

เส้นเสาเส้นนี้วิ่งชิดเส้นสมอง
เขาจะวางแผนตั้งแต่อายุยี่สิบห้ามีโชคเรื่องการวางแผน
ตำแหน่งนิ้วบอกว่าเป็นคนมีวาสนา

ในมือนี้มีเส้นสาวอยู่เส้นบางๆ
ว่าลากชนเส้นสมองนี้แล้วมีเส้นอังคารนี้

เส้นลายมือครับแต่ว่ามีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง

แต่เส้นในมือขาดแล้วมีวงสุกตัวนี้

แสดงว่าเรื่องการเรื่องงานเขาดี

เขามีพรสวรรค์เรื่องการเจรจา

ไปสองคนแล้วครับมิมี่ใครต่อครับ

เขาเรียกว่าความรักเกิดจากความรู้สึก

แล้วเขาจะยืนยืนพื้นอยู่กับคนนี้เลย

เส้นสมองขาดออกจากกัน

ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใช้ความคิดใช้อารมณ์

เขาเนี่ยเป็นคนจินตนาการมาก

เขาควบคุมด้วยอารมณ์ อืม

เจ้าชะตาเป็นคนคิดลบเรื่องความรัก มือขวา มือขวาแปลก
แต่ว่าเส้นใจเขาไม่ค่อยมีน้ำอดน้ำถน
ไอ้เนี่ยไม่มีตังค์อะ

น้องต้นเนี่ยเขาเพิ่งมารายการเราพี่เคาะซะแบบว่า

นี่เราได้ดูลายมือของหนุ่ม โสดทั้งสี่แล้ว เดี๋ยว

คุณมิมี่ต้องเลือกเองก่อนแล้วนะครับ

มิมี่จะต้องขึ้นมาหาผมตรงนี้

และไปตัดดอกไม้หนึ่งหนุ่มโสด

ก็คุณบอกว่าถ้าเล่นดนตรีได้ก็ดีเลย
นี่เล่นได้ สี่ห้า อย่างคุณตัดเขาก่อนเลย

เขาดูอารมณ์แบบว่าเบื่อง่ายอะค่ะ

แล้วคุณคุณเห็นด้วยไหมกับการตัดคุณที
สำหรับนุ้ยนุ้ยมองว่ามีมี่มีคนที่อยู่ในใจแล้ว
อ๋อ มีคนที่เขารู้สึกว่าเขาใช่ แต่เขากำลังตัดสินใจอยู่

เลือกคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่ออกไปก่อนเลย
อันนี้คือตามใจเขาเพราะรอบแรกเองฮะ

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้งสามคน

จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน

กุหลาบที่ตั้งอยู่อย่างนี้กระดิกได้ด้วยฮะ

ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อขอดูได้ไหม เออได้

คำถามอะไรคุณอาร์ตครับ
ของสิ่งไหนที่มีความสำคัญกับคุณมากที่สุดคะ

ของสิ่งไหน ที่ ที่คุณขาดไม่ได้เลย ใช่ ค่ะ
เสียงเพลงกับลำโพงครับ โอ้โห เสียงเพลงกับลำโพ
เว้นเอาไว้ เออแบงค์เว้นเอาไว้ทำไมทำไม

ถึงชอบเสียงเพลงกับ ลำโพง ผม เป็นคนชอบฟังเพลงเวลาเวลาทำอะไร

อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าคุณคุณคบกับคนคนหนึ่งแล้วอะ
คุณคบกันแล้วนะ รู้สึกว่าไม่ใช่

ไม่ได้ ไปถึงครบแล้วจะถึงตรงที่ไม่ใช่ ยื้อ
ผมจะต้องคุยแล้วก็ศึกษากันไปก่อนเรื่อยๆ

ผมก็จะคุยกันถ้าเกิดเขาปรับไม่ได้
แล้วผมก็รับไม่ได้เราก็ต้องบอกกันตรงเลยว่าอย่าง

ก็บอกกันไปเลยมัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอืม

ใช่ นี่นี่

ไม่เคยครับ ถ้าเกิดผมโสดอะผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย

ก็เจ็บถูกไหมเราก็เอาใจเขาใส่ใจเราดีกว่า

เอาล่ะ นี่คือหนุ่มโสดคนที่หนึ่งของเราไปครับ

คนไหนครับคุณมิมี่ คุณมิ้นท์ค่ะ

ถามเองค่ะถามเองว่าไปเลย
เรื่องที่ทะเลาะกับแฟนที่คิดว่างี่เง่าที่สุด

คือผมเป็นคนซีเรียสเรื่องการนอนการพักผ่อนนะครับ
เพราะว่าเราออกกำลังกายมาแล้วก็

อ่าฮะ งี่เง่าที่เกิด ไม่ชอบ อย่า ว่าแต่เขาดิ ถ้าแฟน

นะอ้าวคำถามที่สองครับ เอ่อสิ่งไหนที่คุณเคยทำกับแฟน

การมีเวลาให้เขาน้อยที่สุดอะครับ
บางทีผมโฟกัสเรื่องงานเยอะเกินไป

ถ้าสมมุตินะฮะคุณนัดกับมิมี่ไว้แล้ว
แล้วอยู่ดีๆ มีงาน offer ให้คุณเข้ามา
หลังจากที่คุณนัดแล้ว คุณจะเลือกงานหรือเลือกนัด
ต้องดูว่างานนั้นสำคัญขนาดไหนครับ
ถ้าสำคัญเดี๋ยวผมพาไปดูสองรอบ

เออขอเคลียร์เรื่อง แบบงานก่อน คุณ offer มิมี่
พาดูหนังเรื่องเดิมสองรอบเลย

แบบอาจจะแบบว่า
ดูหนังเสร็จแล้วก็พาไปกินข้าวต่อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปกินข้าว กินข้าวอย่างเดียวเหรอคะ
ไปคนสุดท้าย ต้น
ว่าแฟนของคุณกำลังมีคนอื่นนะคะ
ว่าสืบหาความจริงอะค่ะ

เหมือนใช้จิตวิทยาในการคุยกับเขาครับ
ใช้จิตวิทยาในการหลอกถาม
ถ้าเราคิดว่าโอเคเขาน่าจะโกหกเราจริง
ก็จะเริ่มเดารหัส password นะครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ตัวผมเองแบบแฟนคนก่อน
ครับ ผมเดารหัส password โทรศัพท์อะไรเงี้ยถูกมาสามคนติดครับ
แล้วก็รหัสเฟสรหัสไลน์อะไรอย่างนี้ถูกหมด

ถ้าคุณตัดสินใจคบกับต้นนี่คุณต้องระวังเลยนะ

เดาจากลักษณะนิสัยแล้วก็ pattern การคิดอะไรของเขาครับ
เออ ยากไป ยากไป ตอนนี้

เคยนอกใจ เออนอกใจเหรอ ไม่เคย
แต่ว่าตอนโสดก็

มิ้นไม่มี มีป่ะ เคยเคยเป็นไง ไอ้นี่ซน เอาแล้วพลิกเกม พลิกเกมแล้วเขา เคยครับ นี่ไง นี่ไง อ่า
พูดจริง ๆ ด้วย ผม เออ ไม่ชอบโกหกครับ

โดนเชื่อมมาแต่ว่าเราก็เฮ้ยไม่ได้

มีแขกรับเชิญพิเศษมาช่วยตั้งคำถามด้วย เพราะฉะนั้นขอ
ต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ เชิญพบกับคุณ
เฟิร์นธนพร เป็นไงเป็นไง ได้ ไม่ใช่เขาแต่งตัว ไม่อย่าไปสนใจนู้น ขอถามคำเดียวได้ไหมฮะ ใครเอาเขาออกมาจากวัด
อารมณ์ ร้อน ลอง นึกดูว่าขนาดขนาดแค่จะตั้งคำถาม ของ ขึ้นของขึ้น
เจอคุณถามไปปุ๊บอารมณ์เขาขนาดนี้
แล้วคุณเจอกันถามอ่ะจะเหลืออะไร
นะครับ คุณปานครับคุณจะถามหนุ่มโสดทั้งสามคนว่ายังไงครับ

ซึ่งคนที่จะต้องมาดูแลพวกนี้ก็ต้องมีความ

สำคัญมากมีไหวพลิบมีความฉลาด

ก็เลยอยากจะถามว่าสามคนนี้
ถ้าจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง

จะดูแลกิจการตรงนี้มาช่วยมิมี่

ไอ้งบประมาณ สี่หมื่น ต่อเดือนที่ได้กันเนี่ย

คุณจะต้องทำประโยชน์ให้สายเปย์คนนี้
จากคุณจะรับตังค์ตรงนี้ไปแล้วที่อาทิตย์ละหมื่น
เนี่ยคุณจะต้องมาช่วยงานในฐานะหัวหน้ารปภถูกไหม

มิมี่อยากจะเริ่มด้วยคนไหน ครับ คน ไหนครับ
แล้วก็ สถานการณ์ต่อจากนี้ไปอ่านี่มา

นี่คือกิจการของมิมี่เขาไม่อยู่ ยังไม่กลับมาบ้าน ทันใดนั้นเอง
นะครับมันมีคนเมาจะเข้าคอนโดไม่ยอมแลกบัตร เฮ้ย มาทำอะไรอะ
ทำอะไร เรามาทำอะไรฮะเรามาทำอะไร คุณจะคุณตัวเอง แต่ไม่แลกบัตร คุณจะเข้าคอนโด ใช่ อ๋อ แต่ไม่อยากแลก
ข้างบนเนี่ยมีสาวที่ที่คุณ

โทษนะฮะ สภาพเราสองคนไม่เหมือนคนเมาเลย

น้อง พี่ขึ้นไปหาแฟนพี่เอ่ยควรจะแลกบัตรไหม พี่มีบัตรประชาชน แบงค์ร้อยเอามาทำพี่ พี่มีบัตรอะไรมามั่ง มีแบงค์ร้อยด้วยไหม ถ้ามีแบงค์ร้อยนี่ผ่านเลยนะ อ่า มีอีก ร้อยไหม เอา ร้อยนี่โจรแล้วเนี่ย งั้นเอาไปร้อยเอา ไปร้อย เดี๋ยวพี่ สองร้อยเหรอ นี่ตกลง ตกลงตกลงมึงมาดูแลคอนโด

น้องพี่จะขึ้นไปได้ไหมครับ แฟนพี่ชื่ออะไร

พี่จะขึ้นได้ไหม ผมว่าไม่ได้ครับพี่ให้

ให้แฟนลงมารับ อันนี้ก็แปลว่า
เคนะ โอเคนะ มิมี่นะ ให้แค่ นี้คนที่สองใครครับ โอเค นะอันนี้ดูนะอันนี้ดู นะ
เขารู้แล้วเอกใจมาแล้วว่ามี

มาทวงหนี้หนุ้ยไอคนที่มันอยู่คอนโดเนี้ย
มันเป็นหนี้คุณอยู่ นี่เป็นลูกน้อง นี่คือ โอเค ลูกน้อง กูเป็นลูกน้องให้

ไหมครับ ถ้าเป็นเจ้าของห้องต้องมีคีย์การ์ดนะครับ ใช่ ไม่ต้องคีย์การ์ดพี่อยู่ที่นี่

หลบไป เฮ้ย อะไรเนี่ยเออ อย่าโดน ตัวนะ อะไรอะอะไร ขึ้นไป

ตามตามลงมาตรงนี้ก็ได้ ไม่ได้ครับเดี๋ยว
นี่คำถามก็แรงโปรก็แรงครับ

คุณปานธนพรครับขอบคุณมากครับคุณปาน

และไปตัดดอกไม้ของหนุ่มโสดหนึ่งคน
ให้เหลือแค่สองคนครับเชิญครับ

เคยมีประวัติแต่เขาไม่ได้โกหกเลยนะ
เขายอมรับในวันนี้เลยนะว่าเฮ้ยเคย

เหลือหนุ่มโสดอยู่แค่สองคนสุดท้าย
คุณต้นและคุณอาร์ตนะครับ
ถึงเวลาที่คุณจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม

เพราะผมจะวิเคราะห์วันเดือนปีเกิดของสาวโสดของเราก่อน
ให้ดูซิว่าเฮ้ยมันคู่กับเราดีไหมเขาเป็นคนอย่างไร
พงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด เกิด

ตัวเขาพลาวนะเขาชอบด้วย
เรื่องหมอดูเรื่องไสยศาสตร์เรื่องพวกนี้เขาชอบ

เขาเกิดวันพุธนี่เขาการพูดการเจรจาก็ดี
ตัวเขาอะเหน็บแนมว่าแดกว่าดัน

ตัวเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง ครับ

ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันเลย

แต่ว่าต่อไปเขาจะรักตัวเองมากกว่า

เขาเลี้ยวขึ้นมาอยู่ตำแหน่งกลางของนิ้วนางเนี่ย ครับ

ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปดูผู้ชายบ้างแล้ว
วันเดือนปีเกิดของเขาเลือกใครก่อน

ดูสายตามันส่งมาวันจันทร์

เซนซิทีฟจินตนาการมีความรู้สึกที่ดี

ไอ้นี่ไม่ค่อยเชื่อเป็นนักต่อต้าน

และไอ้นี่เป็นคนอ่อนนอกแข็งในไม่ยอม

เป็นกุญซือดีด้วย เกิดเดือนอะไร
เมษาครับ โอ้โหราศีเมษ

เพราะเขาได้คู่วันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
แล้วอยู่ดีจากหมื่นเป็นสองหมื่นต่ออาทิตย์

คุณเอ้ย มา

วันอาทิตย์เป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรี

ถ้าคุยด้วยหลักการมีเหตุผลคุยกับเขาได้
คู่มิตรกับพระรหัสแต่อยู่กับพุธ

โหเขาเนี่ยนักขัดแย้ง

อ๋อเหรอจริงๆแล้ว ข้างในเนี่ย งัดเหรออะโธ่แต่

พอพอพอมีเดือนเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
เขาชอบศึกษาเขาเรียนรู้ได้เร็ว

คนไหนสมพงษ์กับมิมี่ที่สุด

อาจารย์ติ๊กเลือกแล้วว่าต้นสมพงษ์ ที่สุด อันนี้ดวงสมพงษ์นะ

หลังจากฟังอาจารย์ติ๊กแล้วกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการ

คุณอาร์ต อาร์ต เพราะอะไร อ่า
เพราะว่าจากตอนแรกที่ดูเรื่องเอ่อเรื่องลายมือนะฮะ ที่พี่เอ่อจันติ๊กบอก ครับ
ลายมือเนี่ยเขาจะจริงจังกับเรื่องความรัก
เหมือนเบื่อเนอะเหมือนไม่ค่อยเบื่อง่ายเหมือนเหมือน

เก็บข้อมูล

นุ้ยอะเอาตรงๆก็คือเลือกคุณต้นตั้งแต่แร

เลือกให้คุณมีมี่เขาเลือกให้เขา
เพราะนุ้ยมีความรู้สึกว่าคุณมิมี่อะ

การเปย์ผู้ชายหรือนู่นนี่อะไรก็ตาม อะไรแบบเนี้ยนุ้ยมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะอยู่ในร่องนี้ในรูปแบบนี้ ครับอื
ก็เลยเชียร์คุณต้นตอนตั้งแต่ ตอนแรกครับ
ทั้งหมดอยู่ที่คุณมิมี่คนเดียว

กลับมาแล้ว เอา

เลือกมาแล้วครับ

ปล่อยไปปุ๊บแล้วดึงมาเลยนะฮะ

หนูมองว่าอายุเขายังยี่สิบสองใช่ไหมคะ

เราสามารถปรับจูนกันได้อยู่ อ๋ อยังปรับ จูนกัน่ ได้อยู่วันนี้เนี่ยคุณเลือกด้วยใจหรือเลือกด้วยข้อมูลผมอยากรู้ ใจด้วยข้อมูลด้วยนะครับผม ดังนั้นวันนี้นะครับนี่ นี ใจด้วยข้อมูลด้วยค่ะ ประกอบกันประกอบกัน
คุณมิมี่เลือกคู่ที่ดวงสมพงษ์ และแน่นอนคุณนี้ต้องขอบคุณมากนะครับเอ่อทั้งคุณอาร์ตนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนซีทั้งสองด้วยนะครับคุณพีทและก็คุณนุ้ยนะครับ
และหนุ่มโสดสาวโสดคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่อยากจะดวงสมพงษ์แบบนี้นะครับ

และเดี๋ยวเราจะมาหาหนุ่มโสด

หรือสาวโสดคนไหนที่อยากจะมาร่วมสนุกในรายการของเรา

สวัสดีครับ แล้วแบบว่าเห็นตอนแรกรู้สึกยังไงบ้างแบบ ดูเป็นดูแบบยังไงบ้างอะไร
ก็คือมองก่อนคนแรกเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเออตรงสเปคด้วย แล้วก็
ตอนแรกก็ยังเผื่อใจอยู่ว่าแบบจะเอนไปอีกคน

แบบเออเขาก็ยังมีเรื่องที่มันนอกใจอะ
เงี้ยแต่ว่าก็เลยรู้สึกว่าเอออายุยี่สิบสองก็ไม่น่า

ชอบผู้หญิงแบบไหนอะ ชอบผู้หญิง
เวลาไปข้างนอกนะ แต่ถ้าอยู่สองคนไม่เป็นไร ชอบมาก ชอบคนขี้อ้อนไหม ชอบมากใช่ป่ะโอ้ใช่ละ

ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไฟแช็กวิลาวันจันใบเล็กค่ะ

ความรักกับแฟนคนไหนที่เจ็บที่สุด
ก็คือเราเคยมีแฟนคนนึงแล้วเขาเลิกกับเราไปคบกับเพื่อนเรา อ๋
พร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนได้เลย
กระโดด
ผมรู้สึกร่อยมากรู้ปะครับ
เวลาที่ออกมายืนกับ๔คน
แบบผมมั่นใจมากเวลายืนหน้าคุณ
ตลกตลกตลก คือผมรู้สึกด้อยมากรู้ป่ะครับ เวลาที่ออกมายืน

หน้าคุณคุณ เฮ้ยคุณทำสวนทุเรียนกับที่บ้าน ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เงาะไหนครับ สวนคุณมีเงาะไหม